ก่อนอื่นต้องถามคุณดาวก่อนว่าคิดยังไงกับเรื่องของปัญหารถติดในปัจจุบันนี้บ้างครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าติดทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ
บ้านห่างแค่สิบกิโลเมตรจากที่ทำงาน
แต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางมากกว่าหนึ่งชั่วโมงบางวันนะคะ

จุบันนี้รถติดไม่เลือกว่าวันธรรมดาหรือว่าวันหยุดติดทุกวัน
รวมทั้งเรื่องของอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นมากมายไม่เว้นแต่ละวันนะครับ

ทางจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ
เขย่าไว้ครับอย่าให้นอนก้นหมายถึงว่าเรื่องนี้ต้องตามกันต่อเรื่องรถติด
วิธีการแก้รถติดที่จะทำได้โดยไม่ต้องสร้างถนนเพิ่มเพราะว่าไม่มีปัญญาจะสร้างแล้ว
ลดปริมาณรถก็ไม่ได้ก็เหลืออย่างเดียวว่า ไป กำจัดจุดที่เป็นต้นตอของการทำให้รถติด
ก็คือความไม่มีระเบียบวินัยในการใช้รถใช้ถนน จอดในที่ห้ามจอด
เขาให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดก็ไปขวางเขาไว้ เขาให้ต่อคิวกันดีดี
ขึ้นสะพานทางแคบ ก็ ไปลัดคิวเขา แล้วทั้งหมดเนี่ย มันเป็นปัญหา
ซ้ำเติมเรื่องการจราจรทั้งสิ้น ฉะนั้นแนวนโยบาย ของพลเอกประวิตร
ที่เรียกทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมแล้วออกมาเป็นข่าว
ว่า คนที่ ทำผิดกฎหมาย ได้รับใบสั่งแล้ว ไม่ไปจ่ายค่าปรับ
เวลาไปต่อทะเบียนรถเจอหนักเลยครับ เออ ถามว่า ข้าราชการที่ไป
นั่งร่วมประชุมกับรองนายกเนี่ยได้รายงานให้นายกให้รองนายก
ทราบหรือเปล่าล่ะครับว่า ปัญหาข้อเท็จจริงขณะนี้มันคือ
อะไร มันก็คือว่ายังทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะคอมพิวเตอร์ของ
ตำรวจ กับระบบคอมพิวเตอร์ ของกรมการขนส่งทางบกมันยังไม่
เชื่อมกัน ของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเขาเชื่อมกันหมดแล้ว
ทั้งประเทศใครจะต่อทะเบียนรถที่ไหนไปเถอะไปจังหวัดไหน
ก็ต่อได้คนกรุงเทพไปต่อที่เบตงก็ได้ คนยะลาไปต่อที่
แม่ห้องศรก็ได้ได้หมด แต่ว่าระบบของตำรวจเนี่ย ยังไม่
ลิงก์ไม่เชื่อม กับของกรมการขนส่งทางบก เอาแล้วเวลาคนไป
ต่อทะเบียนประจำปีจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าหมายเลขนี้เคยได้ใบสั่งมาแล้ว
ยังไม่ไปเสียค่าปรับกี่ใบ แล้วจะต้องปรับเพิ่ม
ไม่ใช่สมมุติปรับ หนึ่งพัน ต้องไปเสียค่าปรับเพิ่มเป็นสามเท่า
เนื่องจากว่าดื้อรั้นไม่ไปจ่าย ต้องปรับ สามพัน
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำได้ ต้องมีใครรายงานกับท่านรองนายกว่าต้องเชื่อมข้อมูลก่อน
แล้วการเชื่อมข้อมูลเนี่ยมันต้องไปลงทุนใครจะลงทุนล่ะครับ
กรมการขนส่งทางบกเขาก็อยู่ของเขาดีๆ ตำรวจเป็นคนได้รับค่าปรับ
ตำรวจต้องลงทุนครับ เพราะค่าปรับที่จะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเป็นของตำรวจ
ตำรวจจะไปแหม่ให้กรมการขนส่งทางบก ก็ได้แต่ว่าคุณต้องทำหน้าที่ไปหา
ไปจัดการเรื่อง มาลิงก์กันให้ได้ต้องลงทุน อ้าวนี่ตำรวจก็ไม่ได้ลงทุนตรงนี้
ยังลิงก์กันไม่ได้ และถ้าสมมุติจะออกคำสั่งว่า
คนที่ไปต่อทะเบียน ใครที่ค้างเรื่องใบสั่งอยู่
กรมการขนส่งต่อทะเบียนให้ไม่ได้ อันนี้ขัดรัฐธรรมนูลนะครับ
ผมจะไปต่อทะเบียนของผมแล้วคุณไม่ให้ผมต่อ ผมจะเอาเงินไปเสียภาษีให้รัฐ
คุณไม่ให้ผมเสียเอาล่ะสิ คุณต้องไปออกกฎหมายมาครับ
ไม่ใช่คำสั่งอย่างเดียวผมมีหน้าที่ไปเสียภาษีรถของผม
รัฐก็จะพึงจะได้เงินจากภาษีรถของผม แล้วแล้วคุณมาบอกว่า
ยังต่อทะเบียนไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่จ่ายค่าใบสั่ง
ไปออกกฎหมายมาครับ ฉะนั้นใครที่ร่วมประชุมกับรองนายกเนี่ย
ต้องให้ความเป็นจริงให้ข้อเท็จจริง สะท้อนปัญหาให้ท่านฟัง
ไม่ใช่เวลาผู้ใหญ่เรียกประชุมแล้วเสนอแต่ด้านดีๆไม่กล้าบอกปัญหา
เอาอย่างนี้ผู้ใหญ่เขาจะไปรู้ปัญหาได้ยังไงพลเอกประวิทย์ก็พูดอย่างเดียวว่า
ต่อไปนี้ ใคร ได้รับใบสั่งแล้วไม่จ่ายค่าใบสั่ง จะต้องโดนปรับหลายเท่าเวลาไปต่อทะเบียน
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงถ้าไม่เชื่อมข้อมูล
แล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ในกรุงเทพได้รับใบสั่งในกรุงเทพ
แล้วผมแวะไปต่อสมุทรปราการนนทบุรี อ้าวแล้วแล้วแล้วแล้วจะรู้ได้ยังไง
ฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเครื่องมือในการที่จะแก้ปัญหา
ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องกล้ารายงานให้ผู้ใหญ่เขาทราบ
ไม่ใช่ไม่กล้ารายงานแล้วผู้ใหญ่เขาไม่รู้
พอเขาไม่รู้ มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ก็คาราคาซังอยู่อย่างนี้
เรื่องที่สอง เกี่ยวกันครับ
เรื่องการนำเสนอข้อมูลให้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย

นำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
อย่าบิดเบือน อย่าหวังแต่จะเอาข้อมูลสวยๆไป
เมื่อเช้านายกแถลง เรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนน
แล้วท่านก็บอกว่าตอนนี้เราแก้ปัญหาอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนได้ลงมามากแล้ว
ท่านบอกตัวเลข เก้า คน ต่อวันต่อแสนประชากร

ที่เขาอยู่ในสภาเขากำลังศึกษาปัญหาเรื่องนี้อยู่
เขาก็งง ว่านายกเอาตัวเลข นี่มาแถลงได้ยังไง

มันไม่ใช่เก้าคนต่อวันต่อแสนประชากร
มันประมาณสามสิบคนมากกว่าสามสิบคนครับ
ตัวเลขของจริงมากกว่า
แต่ใครเอาเอาตัวเลขไปให้นายกพูดล่ะครับ

ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเจ้าของเรื่อง
ว่าแต่ละประเทศต้องลดลงมาให้ได้
ให้เหลือสิบคน ต่อแสนประชากรต่อปี
อ้าวแล้วถ้าเรา เราได้เก้าคนแล้วเนี่ย

ทำไมไม่กล้าเอาตัวเลข

ต้องชมเชยท่านว่าท่านมีความตั้งใจ
ย้ำแล้วย้ำอีกว่าทำไม
แต่ละเทศกาลต้องตายมากกันขนาดนี้
อ้าวราชการที่เกี่ยวข้องก็อยากจะโชว์ว่า
แก้ปัญหาได้สำเร็จแล้วครับ

คุณนิกรจำนงเนี่ยเขาเป็นประธานคณะกรรมธิการ
ในสปทเนี่ยว่าด้วยเรื่อง

ผมเชื่อว่าคุณนิกรก็งงว่าตัวเลขนี้

ใครเป็นคนนำเสนอตัวเลขให้นายกรัฐมนตรี
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เขางงกันทั้งนั้น
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่า บ้านเรา เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาแก้ปัญหา
เรียกทุกฝ่ายมาประชุมกัน ไม่ค่อยมีใครบอกตัวเลขที่เป็นปัญหา
ไม่ค่อยมีใครกล้าบอกความจริงกลัวถูกด่ากันครับ
บอกความจริงก็กลัวถูกด่าฉะนั้นก็รายงานที่มันดีๆเอาไว้ก่อน
จะได้ไม่ถูกด่าและผู้ใหญ่จะรู้ไหมล่ะ
ผู้ใหญ่ก็ได้ข้อมูลผิดผิด พอได้ข้อมูลผิดผิด
แทนที่จะสั่งการแก้ปัญหาให้ถูกจุด มันก็แก้ไม่ถูกจุด
วันนี้ มีสองเรื่อง เรื่องที่รองนายกกำลังจะแก้ปัญหาเรื่องการจราจร
ถ้าท่านยังไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าขณะนี้คอมพิวเตอร์
ระหว่างของตำรวจกับของกรมการขนส่งยังเชื่อมกันไม่ได้
แล้วยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเชื่อมได้ด้วยเพราะมันต้องลงทุน
ใครจะลงทุนล่ะ กรมการขนส่งทางบกเขาอำนวยความสะดวกให้
แต่ตำรวจเธอต้องลงทุน เพราะเธอเป็นคนได้ค่าปรับ
ไม่ใช่กรมการขนส่งทางบกกรมการขนส่งรับฝากให้
รับปากทำงานฝากให้ เรื่องที่หนึ่ง
แล้วก็สุดท้ายเรื่องที่สองที่ได้สรุปไปเมื่อที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือว่า
เรื่อง ตัวเลข คนบาดเจ็บ เสียชีวิต ในช่วง ในช่วงเทศกาลต่าง
รวมถัวเฉลี่ยทั้งปีที่นายกแถลงนั่นน่ะ
เขางงว่าใครเป็นคนทำตัวเลขให้นายก
เรื่องนี้คงจะได้ตามกันต่อเพียงแต่ให้ข้อสังเกตนิดเดียวเท่านั้นล่ะ
ว่า ถ้า ไม่รู้ว่าคันตรงไหนก็เกาไม่ถูกที่คันเท่านั้นแหละครับ
ครับการแถลงผลงานวันนี้คิดว่าพอใจไหมครับในเบื้องต้น
ภาพรวมก็ดีแต่ผมติงเรื่องนี้เท่านั้น
ฟังแล้วก็ตกใจเฮ้ยเก้าคนต่อปีต่อแสนประชากร
มันน้อยไปไหมฮะ มันมันน้อยไปสิเพราะของจริงมันสามสิบกว่า

ก็ต้องดูผลรวมกันต่อสำหรับการแถลงข่าวนะคะ

อยากให้เร่งแก้สักทีเพราะว่าติดทุกวันจริงนะครับ